เอ็มชัยชนะที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวสดผ่านทางเฟซบุ๊ก
เข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยแม่ของเอ็มเดินทางไปเยี่ยม
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม่ของเอ็มก็ลังเลนะ
ลังเลว่าจะไปเยี่ยมดีไหมจะยังไงดีเอ็มจะออกมาเจอไหม
เพราะว่าขั้นตอนเวลาไปเยี่ยมในเรือนจำเนี่ยเขาจะมีเป็นรอบ
ญาติที่ไปเยี่ยมจะต้องไปยื่นบัตรประชาชนก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปถามผู้ต้องขังในเรือนจำก่อนว่าพร้อมจะออกมาเยี่ยมไหม
พร้อมจะออกมาเจอญาติไหมสามารถปฏิเสธได้ไม่ออกมาก็ได้นะ
โดยในการเข้าเยี่ยมแต่ละครั้งเขาจะให้ประมาณ

คนมั้งสำหรับชุดหนึ่งที่จะเข้าเยี่ยมได้
แม่ก็เลยลังเลจะเอายังไงดีแต่สุดท้ายแม่ก็ไปเยี่ยมนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณแม่มานะคะแม่ก็บอกว่า
ตัวในเอ็มเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ไปอยู่ในเรือนจำเครียดมาก
แล้วก็บอกแม่ว่าอยากให้แม่ไปเยี่ยมบ่อยค่ะ
แต่ตอนนี้จะไปเยี่ยมดูว่ามันเป็นยังไงมายังไง

อยากจะถามเรื่องในใจของของของเอ็มเนี่ยว่าทำไมทำอย่างนี้
มีความรู้สึกยังไงแม่มีความรู้สึกไง
หนูมีความรู้สึกแบบไหนหนูเสียใจไหม
ทำผิดไปแล้วพอสั่งพวกฤทธิยาก็อาจจะคิดขึ้นได้
นี่ก็เลยจุดนี้แหละที่จะทำให้เขาเครียด
ลูกบอกว่าไม่มีแม่ไม่มีพ่อ
ก็ไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วนี่ใครมา
นี่แหละจะมาเยี่ยมเขาก็อยากรู้ว่าเขาอยู่จุดไหนเป็นจุดไหนแล้วหนู
นักข่าวของเราก็นั่งรถไปด้วยเลย
คือผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปรับที่บ้านเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเคยไปสัมภาษณ์อยู่ครั้งสองครั้ง
แล้วคุณแม่บอกว่าไม่รู้ลูกอยู่ไหนอยากจะไปเยี่ยมลูก

แม่ของในเอ็มชัยชนะสิริชาติก็บอกว่ากลัวลูกจะไม่ออกมาพบหน้าแต่ก็ไป
ก็อยากไปเจอลูกนะคะ ก็พอไปถึงก็หยุดคิดนิดนึงอะค่ะก่อนจะเข้าไป ยื่นเอกสารการเยี่ยมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
เขาก็มีขั้นตอนอะไรของเขาตามลำดับก็คือต้องเขียนเอกสารคำร้องขอเข้าเยี่ยม
ก็ต้องเก็บเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร ตัวคุณแม่เนี่ยได้คิวเยี่ยมรอบที่ สิบห้า บ่ายสองโมงสิบนาทีถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
มีเวลาเยี่ยม ยี่สิบ นาที ใช่ค่ะ ระหว่างที่รอแม่ก็เลือกซื้อนมขนมคุกกี้ แคบหมู ใช่ก็ให้รอบละยี่สิบนาที
ก็จะต้องเลือกแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เรือนจำเอาเข้าไปให้อีกที นะคะ ใช่ค่ะก็เลือก อาหารได้แม่บอกว่าพอเยี่ยมแล้วเนี่ยเอ็มก็ออกมาเจอแม่ก็คืออยู่ในชุดของผู้ต้องขังนะคะก็ ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นแน่นอนก็ต้องถูกตัดผมสั้น ทันทีที่เจอหน้ากัน แม่บอกข้างในจะมีร้านสวัสดิการของเรือนจำอยู่ ครับอืม ครับ เออ ว่าเอ็มร้องไห้
แล้วก็ถาม ไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอะไรยังไงอะนะคะคือเขาก็มีกระจกกั้นกลางไงคะก็ต้องยกหูโทรศัพท์คุยกันเนี่ย อืม แล้วมีเพื่อนเอ็มไปเยี่ยมด้วยบอกว่าพอเห็นหน้าเพื่อนก็ร้องไห้เหมือนกัน แม่บอกว่าคำพูดแรกที่พูดกับเอ็มก็คือบอกว่ารักเป็นห่วงลูกเอ็มก็เลยร้องแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลครับ อืม ครับ งไปเอ็มบอกแม่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยเครียดปรับตัวไม่ได้

เขามายังไงเขาก็ต้องตัดสันดานเพราะว่าหนูทำของเขาเขาก็เจ็บเขาก็ปวด แล้วหนูมาอยู่อย่างนี้หนูก็เจ็บหนูก็ปวดก็เท่าที่หนูตีเขานั่นแหละ ความหมายพูดกลับมาเหรอครับแม่ผมขอโทษ ก็บอกแม่ถ้าประกันผมเนี่ยเท่าไหร่ หนูเลยบอกว่าเอ็มประกันน่ะ ห้าแสนนะ ไม่ใช่น้อยๆนะลูกแล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนมาแล้วลูก

เขาเครียดนี่เครียดเครียดเรื่องอะไรครับ น่าจะเป็นเรื่องงานฮะส่วนมากเลยน่าจะเป็นเรื่องงาน แต่เรื่องแฟนนี่ไม่ น้อยครับที่จะคุยกันส่วนมากจะไปเจอกันมากกว่าครับ เอ็มเขาพูดอะไรบอกอะไรกับเราบ้าง ก็บอกว่า กูไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเพื่อนมาเยี่ยม แล้ว แล้วก็ร้องไห้หนักผมถามมันว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงถึงต้องทำอะไรอย่างงี้ มันก็เป็นห่วงมันอยากเจอแฟนมันบอกว่าขอ

ว่าอาการออกเป็นห่วงมากกว่าครับเป็นห่วงเอ็มมากกว่ากลัวเอ็มจะต้องโทษเยอะ